นี่ก็ต้องบอกว่าดวงถึงฆาตจริงนะฮะ
คุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบปีนะครับที่ฉะเชิงเซา
แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากแถวแถวข้างทางเนี่ย
ลงฟุตปาดแล้วมันเป็นถนนเลย

จังหวะตรงนี้ เสียหลักล้มแล้วโอ้โหโชคร้ายจริง
วินาทีชีวิตจริงค่ะเหตุการณ์เนี้ย
บรรทุกพ่วงเนี่ยขับผ่านมาพอดีนะฮะ
คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
มันมันเกิดอะไรขึ้นจังหวะเสียหลัก
ของคุณลุงแกคันเร่งค้างหรือเปล่า

บึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่หรือว่ามันเสียจังหวะตอนลงจาก ทางเท้านี่นี่นี่ จังหวะตรงเนี้ย
หรือแกเบรกไม่อยู่แล้วมันถลายไปหรืออะไรยังไง
เสี้ยววินาทีค่ะโดนทับนะคะ
โอ้โห ลุงสุวิทย์ ทัดหวาดนะครับอายุหกสิบปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้เป็นถนนแถวใกล้แยกไฟแดงบางพระ
ตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ก็ถูกล้อรถของบรรทุกพ่วงเนี่ย ทับจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
คนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่าขับรถมาจากแหลมชะบังชนบุรี
จะไปเอาปูนที่แก่งคอยสระบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นแล้วล่ะว่ามีคุณลุงคนนึงเนี่ยขี่จักรยานยนต์อยู่แถวเนี่ยฮะฟุตปาด
ก็ขับรถผ่านไปตามปกติ อยู่ดีได้ยินเสียงล้อด้านหลังเนี่ยเหมือนเหยียบอะไรบางอย่าง
ก็จอดรถลงมาดู เอ้า เหยียบลุงคนเมื่อกี้นี่แหละที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะ ค่ะ เลยตรงไฟแดงมาดีๆแกแล้วนี่แกขึ้นมาจากนี้แล้วเหมือนเหมือนจะเซอะ แล้วมีคันเร่งออกไป อ่า

สวนอย่างละเอียดต่อไปนะฮะ แต่หลักฐานที่มีก็คือภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละ ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ข้างทางที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้